หนึ่งก็แปลกเหมือนกันคุณผู้ชมผู้ชายคนหนึ่งเสื้อน้ำเงิน
อยู่พยายามจะไปเปิดประตูรัวบ้านผู้หญิงคนหนึ่งเขาอยู่คนเดียว
ถามว่ามาทำอะไรเขาบอกว่าขอเงินตอนเติมน้ำมันหน่อย

พี่มาจากไหนทำไมมาบ่อยจัง หนูขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะพี่ มาจากชับบุรีครับ

คืนพี่จะมาอย่างนี้บ่อยๆไม่ได้หรอก แล้วอันนี้พี่จะมามาทำอะไรเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะมาขอตังค์เติมน้ำมันเนี่ย อ๋อไม่ได้หรอกค่ะพี่ ค่ะ โอ้ก็มาขอ
ดื้ออย่างนี้เลยเนอะแล้วท่าทางมาบ่อยฟังจากเสียง
พี่จะมาบ่อยอย่างนี้ไม่ได้นะค่ำมืดดึกดื่น

แต่ผู้หญิงคนถ่ายเขาก็มีมารยาทนะมันมีกฎหมายคุ้มครอง

และพยายามจะผลักประตูเข้ามาในบ้านของเธอนะครับ
บ้านอยู่เพชรชบูรณ์อ้างว่ามาขอตังค์เติมน้ำมัน

แต่เธอปฏิเสธไปผู้ชายคนนี้ก็เดินกลับไป
เธอก็เอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้เตือนภัยชาวโซเชียล
เจ้าของบ้านคือคุณกรกฎชกรนะ
เจ้าของคลิปก็บอกว่าช่วงหัวค่ำของเมื่อวาน

ตอนแรกพยายามผลักประตูก่อน

เพราะอยู่บ้านคนเดียวก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเอาไว้
ตอนนั้นก็ออกไปคุยกับผู้ชายคนนี้

ผู้ชายคนนี้เคยมาแล้วสองวันก่อนนะ

บังเอิญวันนั้นมีงานบวช
เธอก็เลยให้ไปกินข้าวที่งานบวช

ขี่รถมาวนอยู่หน้าบ้านหลายรอบ

กันเอาไว้ก่อนเพราะไม่รู้จะมาอีกเมื่อไหร่ นะฮะ นั่นสิ